คุณผู้ชมค่ะจากนักร้องลูกทุ่งสาวมาต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มกันบ้างนะคะ
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของเขาจริง
ล่าสุดค่ะก้องห้วยไร่ถูกจัดอันดับนะคะจากสวนดุสิตโพให้เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ประชาชนชื่นชอบมากที่สุดในปีนี้
ซึ่งก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเป็นปลื้มสุดเลยนะคะพร้อมกับขอบคุณถือว่าเป็นของขวัญรับปีใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ
ผมยังมองว่ายังไงก็ต้องต้องเป็นพี่ไผ่พี่พี่ไม้พี่มนต์แคนสำหรับตัวผมนะครับ
จริงมันอาจจะเป็นเพราะต้องขอบคุณกระแสของภาพยนตร์เรื่อง นาคีภาคสองที่ทำให้คนรู้จักรู้จักผมขึ้นมา
ชื่นใจจริงนะจริงๆนะความคือเราจะตอบว่าเฉยๆมันก็มันก็ตอบแบบดาราเกินอะผมเฉยๆครับมันก็มีความสุขก็เหมือนคนได้รางวัลเหมือนก็ได้ลูกอมแค่นั้นผมก็มีความสุขแล้ว
เขาก็มีความสุขนะถูกจัดอันดับขนาดนี้นะนอกจากนี้เจ้าตัวก็เผยถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ตัดสินใจบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลบ้านเกิด
หลังจากได้ร่วมวิ่งกับพี่ตูนบอดี้แลมเพื่อหารายได้ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ซึ่งการอุทิศร่างกายในครั้งนี้เจ้าตัวยกให้นักร้องร็อกเกอร์รุ่นพี่เป็นต้นแบบของการเสียสละเลยล่ะค่ะ พอได้ไปเริ่มโครงการกับพี่ตูนไปวิ่งแล้วเห็นปั๊บ
พี่ตูนไม่กลัวตายเลยอะ
แบบ เฮ้ยจริงแล้วมันมันไม่ได้มีอะไรที่ แน่นอนเลยอะยิ่ง
ยิ่งเจอข่าวพี่ศิลปินดาราแล้วแป๊บเดียววูบแล้วก็เสียชีวิตอย่างนี้ครับ
ก็เลยคิดว่า เราบริจาคดีกว่าคงคงจะเป็นประโยชน์กว่าครับ และยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตเขาสงสัยว่า ภาพพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกับแฟนสาวเนี่ยพี่ก้องห้วยไร่มีข่าวดีหรือเปล่า ว่า ยังไง